ภูมิใจนะครับ ภูมิใจที่ได้
ทำแล้วก็ผมผมไม่เสียใจที่ผมได้ไปยืน

ผมภรรยาผมก็เขาคงเอาตรงภรรยาผมก็
บอกว่าดูแลตัวเองด้วยก็คือคือผมไม่
ได้บอกอะว่าผมจะจะไปช่วยเขาคือผมบอกว่าเดี๋ยวจะกลับ

แล้วก็ไม่ไม่ให้เด็กนักเรียนที่

หรือทำร้ายของของ ผู้ก่อเหตุเนี่ย

ช่วยชีวิตผมให้รอดจากจุดตรงนั้นได้ผม

ผมรู้สึกว่าไม่รู้จะขอบคุณพี่ยังไง

ถ้าวันนั้นผมไม่ได้พี่ครับ

ผมจะได้เจอหน้าหน้าภรรยา

แล้วก็ผมผมอยากจะขอบคุณเขา

พี่ก็ดูดูดู ครับ ผมครับ ผมไป

ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วผมไม่รู้จะตอบแทนยังไงแล้ว ใช่พูดไม่ออกเลยค่ะ
นักเรียนเขาได้ปลอดภัยดีแล้ว ครับผมว่า
ห่วงเด็กตรงนั้นน่ะ มัน เยอะไง นั่นแหละ ห่วง

ผมไม่รู้จะติดต่อพี่เขายังไงไงตอนนั้นผมมีแค่ภาพถ่าย
ไม่ไม่รู้เลยนะเลยมันเห็นแบบว่าอยากอยากจะไปช่วยเลยนะ
เห็นแกเจ็บแล้วเนี่ยเลยช่วยให้ให้พ้นจากรัศมีปืนดีกว่า

คิดมากคิดมากด้วยว่าถ้าพลาดขึ้นมาก็

ก็อยาก
ของพี่เขานั่นแหละ แต่ของผมก็ไม่ไม่เท่าไรแล้วแหละ

พอได้ช่วยเหลือพี่เขาก็ดีใจเลย
ก็คือว่าช่วยให้ให้เขาปลอดภัยมากที่สุดครับ
ไม่อยากให้เขาโดนยิงมากกว่านี้
ก็กลัวกลัวเป็นอะไรมากกว่านี้ลูกเมียไม่รู้อยู่ยังไง